ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว
เพียงทำให้ได้แค่สี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
หลายครอบครัวนะฮะที่มาต่อลมหายใจ
วันนี้ก็มีอีกหนึ่งครอบครัวครับคุณผู้ชม
ถ้าบ้านที่เราอยู่มาตั้งแต่เกิดเป็นสมบัติตกทอดกันมากำลังจะถูกยึดโดยที่เราไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
ความรู้สึกของเราก็คงเหมือนกับมีคนมาพรากคนที่เรารักไปโดยที่เราถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ต่อสู้ไม่ได้
เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ

ปีมานี้บ้านหลังนี้ความทรงจำในบ้านหลังนี้มันมีความหมายกับหนูมากค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องเสียสิ่งที่เรารักไป
ถ้าบ้านถูกยึดหนูก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน
กังวล อย่าหวั่นอะไร ถ้าหากมีเรื่องร้าย
เราต้องปล่อยให้ธนาคารยึด บ้านโดนยึดในโรงงานที่ทำอยู่ก็มีปัญหา
เมื่อก่อนเคยได้เงินวันละสองร้อยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถึงได้วันละร้อย
แล้วงานที่ทำอยู่ก็เดือนหนึ่งก็ไปทำงานสิบห้าวัน
และที่เหลือเพื่อนก็แนะนำให้ไปทำงานบ้าน
เราก็จะไปเช็ดกระจกกวาดบ้าน ทำงานบ้านให้กับเขา
แล้วตัวเองก็มาป่วยอีกที่ต้องไปผ่าตัดนิ้ว
พอตอนที่คุณแม่ป่วยคุณแม่ไม่สามารถทำงานได้
ก็ต้องขอไปทำงานที่โรงงานคุณแม่ค่ะ
ขอไปทำในวันหยุดเพื่อที่จะหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว

บางครั้งก็ลำบากจนถึงเหลือมาม่าแค่ห่อเดียวค่ะ
เด็ดผักข้างบ้านมาใส่กิน

ไปเปิดทำร้านน้ำแข็งใสค่ะ ในช่วงปิดเทอมเพื่อหารายได้
ตื่นตอนตีห้าค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อวัตถุดิบ
ไปซื้อน้ำซื้อถ้วยซื้อแก้ว
พอตอนประมาณแปดโมงหนูก็ออกไปเปิดร้าน
ขายตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ตอนเปิดร้านค่ะน้องเน็กจะไปช่วยเปิด
แล้วก็พอตอนเย็นเขาก็จะไปช่วยเก็บของแล้วก็กลับบ้าน
ก็จะมีพี่ชายพี่ก้าวค่ะ ไปขายกาแฟที่วัดสันกลางป่าค่ะ
ที่ผมได้เป็นบาริต้าที่วัด
คือมีบริษัทของคนผู้พิการเข้ามาช่วยเหลือ
ให้คนผู้พิการมีรายได้เสริมครับ

เขาเป็น ทางเดินปัสสาวะผิดปกติ
เป็นโรคไตเป็นโรคเลือด
เวลาปัสสาวะเขาก็ต้องใช้สายสวนของเขา
แต่ว่าเขาก็ต้องไป ขายของขายกาแฟ
เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ผมก็มีอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ

เวลามีอาการเกิดขึ้นมาท้องมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
ปัจจุบันก็ต้องใส่สายสวนปัสสาวะอยู่ครับ
หลังจากทำงานวัดเสร็จหมดแล้ว
ผมก็ปั่นจักรยานเก็บขวดระหว่างทางกลับบ้าน
เอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้แม่ครับ
ตอนที่ผมอยู่บ้านว่างๆผมก็จะชวนพี่ก้าวไป เก็บขวดพลาสติกมาขาย
บางวันก็เก็บได้สักประมาณครึ่งกระสอบครับ
น้องนายนะคะเขาก็ไปทำงานที่โรงหล่อพระค่ะ
ไปหารายได้ในวันหยุดปิดเทอม
เขาก็ได้มาเขาก็ไม่เก็บไว้ส่วนตัวเขาก็เอามาให้คุณแม่หมด
ทำงานเกี่ยวกับโรงหล่อพระครับ

เป็นโรงหล่อที่ว่าเขาแบบปั้นพระออกมาเป็นรูปเป็นองค์

ทาสีผ้าให้สีผ้ามันได้อย่างที่ลูกค้าต้องการครับ
วัดเขามีงานอะไรเราก็ไปช่วยอย่างนี้ครับ

บางทีเขาก็ให้ข้าวขนมกับข้าวอะไรอย่างนี้ครับ

ตามหมู่บ้านมีงานแห่มีงานอะไรครับ

พวกผมสี่คนนี้ก็ไปหมดแล้วครับ จับมือฉันไว้เธอ เราจะยิ้ม
และยืนข้างกันอยู่ ไม่

ก็รู้สึกว่าตัวเองแย่ลง
ทำไมช่วยเหลือลูกไม่ได้
แต่เราก็ยังมีกำลังใจกัน
ที่ลูกๆหลานๆมาให้กำลังใจกันทั้งสี่คน

แม่ภูมิใจที่ว่าลูกแม่ที่แม่เลี้ยงมา

สิ่งที่หนูยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ก็คือ
เมื่อเวลาหนูเหนื่อยแล้วก็หันหลังกลับมาก็คือครอบครัว

หนูเห็นความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ
ทุกคนอยู่ข้างๆหนูเสม
มือค่ะ ให้ลมแห่งรักมาบรรเทา ให้เหมือนใน

มาเป็นเหมือนเดิม ให้บ้านเรา ร่มเย็น

ต้องรับผลกระทบจากเรื่องร้ายที่คนในครอบครัวไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามัวมานั่งโทษกันเธอทำ

เขามีแต่ปลอบโยนและเห็นใจซึ่งกันและกัน
ครอบครัวของแม่ตายจากจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่นี่แหละครับ
พี่ตายสวัสดีครับเด็กสวัสดีลูก
พี่ตายสวัสดีครับ

เห็นว่าเด็กนี่จริงแล้วไม่ใช่ลูกทั้งหมดเลย

แต่อีกสองคนนี้ก็คือเป็นหลาน

เด็กเรียกพี่ตายว่าแม่หมดเลยไหมลูก

น้องนายนี่กำลังจะขึ้นปหนึ่ง

เพราะว่าบ้านและที่ดิน
ครับ เพราะเอิญว่ามีญาติ
คาน บ้านขาดส่งแล้วถูกยึด

พอคุณพ่อรู้นะครับก็เลยทำให้กระสอบกระแสแล้วหลังจากนั้นมาคือหมดกำลังใจว่าอ้าว
ทำยังไงบ้านนี้ไปซะแล้วก็หลังจากนั้นสองปีถัดมา
คุณตาก็เสีย
ปิ่น พอรู้จากปากแม่ว่าบ้านเราถูกยึดแล้วแล้วเราจะไม่มีที่อยู่แล้วลูก
หนูรู้สึกยังไงลูกตอนนั้น มันเคว้งคว้างไปหมดเลยค่ะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้มันสำคัญกับเรามาก เราไม่มีที่อื่น
เราไม่มีสมบัติอย่างอื่นมันคือสมบัติชิ้นเดียวที่คุณตาสร้างมาให้พวกเราอยู่
แล้วหนูก็เกิดในบ้านหลังนี้ใช่ไหมลูกเห็นบอก ใช่ค่ะ หนูเกิดในบ้านหลังนี้
แล้วคุณตานี่แหละฮะเป็นคนทำคลอดให้ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ
เป็นภาพจำที่ตั้งแต่เล็กเราก็วิ่งเล่นที่หน้าบ้านหลังนี้ ใช่ค่ะ
มีคุณตาคอยดูแลหนูก็อยู่ดูแลคุณตาตลอดดูแลคุณแม่
คุณแม่ก็เลี้ยงดูหนูแล้วก็อยู่กับพวกน้องๆค่ะ
ซึ่งมันเป็นความทรงจำ ที่มันมีค่ามากค่ะ
แล้วภาพจำของหนูลูกตั้งแต่เล็กจนโตมาหนูเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เหนื่อยแค่ไหน
เป็นยังไงบ้างลูก แม่หนูเขาทำงานคูณสองอะค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ต้องดูแลเด็กคนเดียว ต้องเลี้ยงเด็กคนเดียว
ทำงานถ้าวันไหนที่ทำงานมาแล้วเงินมันไม่พอที่จะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าไปโรงเรียน
คุณแม่ก็ต้อง ไปยืมเขามาแล้วก็ต้องทำงานแล้วก็ใช้คืนเขาค่ะ
เห็นบอกว่าหนูเห็นแม่ลำบากเหรอลูกเลยตัดสินใจ
ไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะฮะต้องหางานทำช่วยแม่แล้วหนูทำอะไรบ้างลูกตอนนี้
ตอนนี้หนูขายน้ำแข็งใสค่ะ อยู่หน้าร้านรองเท้า คนที่รู้จักแถวบ้านค่ะ
เป็นช่วงปิดเทอมค่ะไม่อยากอยู่ ช่วงว่างหนูอยากใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
แล้วขายดีไหมลูก ก็วันละสามสี่ร้อยบาทนะคะ
แล้วหักทุนแล้วเหลือกำไรเท่าไหร่ ประมาณสองร้อยกว่าค่ะ
นี่นะฮะก็คือความคิดของเยาวชนจริงแล้วก็
ไม่ได้งอมืองอเท้าไม่ได้แบร์มือขอเงินพ่อแม่ไปโรงเรียนอย่างเดียว
ปิ่นเราคิดว่าการที่เราทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วยแบบนี้
มันมันเหนื่อยมากไหมลูก หนูคิดว่ามันไม่เหนื่อย
มันเหมือนกับการเล่นเกมอะค่ะ up level ชีวิตไป
ทำให้หนูมีทักษะชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อโตไปหนูเจอปัญหาอะไร
หนูจะได้ ไม่ต้องกลับมาร้องไห้หรือว่าอะไรแต่หนูเคยผ่านสิ่งที่ยากที่สุดมาแล้ว
ต่อไปมันก็คงจะไม่เลวร้ายสำหรับหนูอีกแล้วค่ะ
เก่งมากลูกเอ้ย กล้าวก็เหมือนกัน ตอนนี้กล้าวทำอะไรอยู่ลูก
ทำงานเกี่ยวกับร้านกาแฟ เป็นของวัดครับ ช่วยเป็นจิตอาสาช่วยวัดครับ
แล้วจริงนี่ก็คือเป็นโครงการของ ผู้พิการครับ
ผู้พิการใช่ไหมลูกเขาก็ส่งหนูไปอยู่ตามศูนย์เขาก็จะฝึกอาชีพให้อย่างนี้เหรอ?
ครับ ได้เงินเดือนไหม
ได้เป็นเงินเดือนเดือนละเก้าพันครับ
แม่ที่นั่งดูอยู่นี่ร้องโอ้โหเลยอะ
มาถึงสองหนุ่มกันบ้างน้องนาย
แล้วหนูมาอยู่ในบ้านนี้หนูทำอะไรบ้างอะลูก

ล่าสุดก็ผมไปทำงานช่วยวัดเนี่ยแหละครับเป็นสตาฟ
เป็นโครงการของวัดครับ คือบวชบรรพชาสามเณรครับ แล้วก็ไปเป็นดูแลเณรครับ น้องนายนี่คือหาเงินแล้วก็ส่งตัวเองเรียนด้วยอย่างเงี้ยเหรอลูก คือหาเงินมาให้แม่เนี่ยแหละครับ แล้วก็ คือจะไม่เก็บไว้แล้ว

ค่าอะไรให้แบบเราก็เรียนแล้วก็ทำงาน
ไปด้วยครับ เน็กไทบ้างลูก ตัวเล็กในบ้านตอนนี้หนูช่วยแม่ทำอะไรบ้าง บางวันก็จะชวนพี่เก่าออกไปเก็บ ขวดขายครับ ขายครั้งหนึ่งได้เงินเท่าไหร่ลูกโดยประมาณ ครั้งหนึ่ง ได้เก้าร้อยครับ
เดี๋ยวก่อนคือเก็บนานแค่ไหนลูกกว่าจะได้เก้าร้อยเนี่ย

เขาเด็กพวกนี้เขาหาเงินกันได้เขาก็จะมายื่นให้พี่ตายอย่างนี้
เขาไม่เคยเก็บกันไว้เพราะเขารู้ว่าเขาต้องเอาตังค์เนี่ย
แม่จะต้องเอาตังค์ไปให้อะไรมั่งเพราะเอาไว้ให้เขาไปโรงเรียนกัน
ซื้อข้าวกินกันในบ้าน แม่ตาย ที่มาในวันนี้ครับ
เรามีวิกฤตที่ทำให้แม่ตายแล้วก็คนในบ้านเราทุกข์มากที่สุด
คือเรื่องอะไร เรื่องบ้าน เราก็กลัวที่ไม่มีที่อยู่อาศัยมากกว่า
เพราะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเรา ให้เรามีที่อบอุ่นที่สุด
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตแม่ตายคิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรก่อนครับ
ก็จะไปเอาบ้านออกจากธนาคาร ให้เด็กๆมีที่อยู่อาศัย
เอาล่ะผมเป็นกำลังใจให้นะเด็กด้วยนะลูกนะทุกคนนะครับ
ก็สู้เดี๋ยวช่วงหน้าคงจะต้องร่วมกันตอบโจทย์ของเราสี่ข้อ
ถ้าสี่ข้อนี้ทำได้ก็จะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้แน่นอน
เด็กต้องช่วยกันนะลูกนะโชคดีครับ
และครอบครัวของแม่ตายนะครับต้องสูญเสียบ้านที่เป็นมรดกตกทอดชิ้นเดียว
ให้กับโชคชะตาที่ไม่สามารถทัดทานได้ช่วงหน้าครับคุณผู้ชม
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่ตายนะครับว่าจะสามารถพิชิต
คำถามสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ทำน้ำแข็งใส ให้เด็กสองคน หนึ่งถ้วยช่วยกันกิน
ในเวลาสองนาทีเริ่มครับ
ลูกชิดเฉาก๊วย เร็วเวลาเดินเร็ว เร็วเร็วเร็ว
คว่ำด้วยเลยคว่ำด้วยเลยเร็ว